เรามายืดอกกันหน่อยดีกว่า ด้วยความภาคภูมิใจ
จากความเหนื่อยของเราทำให้พ่อแม่เราสุขสบาย
คุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะนักร้องลูกทุ่งหมอลำต่างนี่นะคะ
ที่เขาตั้งใจอดตาหลับขับตานอนวิ่งงานคอนเสิร์ตกันขา

สร้างบ้านซื้อบ้านให้กับครอบครัวตอบแทนผู้มีพระคุณพวกท่านนะฮะ
ขอยกให้คนแรกก่อนเลยนี่ยิ้มหวานมาเลย
ลูกชายแห่งชาติไลอันของแม่
เออนะคะน้องเนี่ยนะคะพ่วงด้วยตำแหน่งขวัญใจแม่ยกนะคะ
สำหรับนักร้องหนุ่มเสียงดีน้องไรอันกาดบัณฑิตค่ะ
จากเด็กน้อยที่มุ่งมั่นเดินตามความฝันในวันนั้นสู่การเป็นซุปตาดาวรุ่งในวันนี้นะคะ
งานแน่นมากพี่แจ๊คคุณดูพวงมาลัย โอ้โหแบงค์แบบว่าหลักสีสัน
น้องไรอันเนี่ยเผยถึงความฝันตั้งแต่เด็กที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง
น้องบอกว่าจุดเริ่มต้นครอบครัวน้องเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบสุขสบายเหมือนคนอื่นเขาหรอกนะ
ก็สู้กันมาคุณพ่อคุณแม่ก็สู้เต็มที่แล้วน้องบอกเลยจากความฝันเนี่ยตอนนี้เป็นจริงแล้วค่ะ
กับการซื้อบ้านหลังใหญ่ให้กับครอบครัวได้อยู่กันสุขสบายนี่หลังนี้เลยใหญ่จริง
เงินทุกบาททุกสตางค์มาจากน้ำพักน้ำแรงแล้วก็หยาดเหงื่อของตัวเองค่ะ
ด้านแฟนก็เข้ามาแสดงความยินดีให้กับน้องไรอันกันเยอะเลยทีเดียว
ขณะเดียวกันที่น้องไรอันก็ภูมิใจมากกับความสำเร็จของตัวเอง
พี่แจ๊คดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทุกคนในครอบครัว
คุณดูสิทุกคนยิ้มกว้างแชะกันบ้านเราเอง
ต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะกับลูกสาวกระตันยูคนนี้นะคะ
เพชรบ้านแพงค่ะบอกเลยนะคะว่าเป็นนักร้องที่มาแรงแห่งยุคจริง
สาวน้อยมหาจันทร์วัยสิบหกปีจากจังหวัดศรีสะเกดค่ะ
โผล่อยู่อันดับต้นแน่นอนค่ะจากครอบครัวที่ยากจน
ร้องเพลงหาเลี้ยงครอบครัวได้เพียงหลักร้อยต่อวัน
สู่การเป็นนักร้องขวัญใจหน้าห้านเวทีหมอลำแจ้งเกิดเป็นศิลปินที่มาแรงสุดตอนนี้
บอกเลยนะคะหอบฝันมาหลังห้านผลงานที่แจ้งเกิดที่มาแรงที่สุดทุกแพลตฟอร์มค่ะ
จากเส้นทางที่เลือกเดินเพียงไม่กี่เดือนนะคะ
ทำให้ตอนนี้ค่ะเธอสาวน้อยคนนี้อุ้งเนี่ยค่ะ
มอบฝันได้สำเร็จค่ะด้วยการสร้างบ้านหลังแรกให้กับคุณแม่ที่บ้านเกิดค่ะ
จังหวัดศรีสะเกดค่ะซึ่งจะมีวันนี้ไม่ได้นะคะ
หากขาดแรงสนับสนุนจากครอบครัวแฟนคลับและหัวเรือใหญ่จากบอสโจนั่นเองค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะต่อเนื่องกันเลยดีกว่า
พูดถึงความกระตัน มีเสียงน้องด้วย
เออนะคะไปฟังเสียงกันจ้า ค่ะ
ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ได้จ้ะที่แรกก็ว่าบ่ได้เอาหลายบ่ได้เอาหลังใหญ่แต่ก็คิดไปคิดมาแบบถ้าแม่สร้างแล้วก็สิได้ให้ทีมงานเพิ่นไปอยู่นั่นนำเพื่อบ่มีหม้องอยู่น่ะจ้ะ สุดยอดมากน้อง อุ้งอิงเพชรบ้านแพงค่ะอ๋อ
น้องซื่อดีเนาะชอบดูแล้วสบายตาดี
คุณผู้ชมค่ะและอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยก็ว่าได้

หมาดเลยนะคะแห่งเมืองหมอแคนแอนอรดี
หวานใจบอสบอยสิริชัยนี่แหละค่ะ
คิวงานคอนเสิร์ตแน่นแน่นยาวเป็นหางว่าว
หาวันว่างเนี่ยยากสุดเลย
แบบนี้ถ้าเป็นเรียกว่าเป็นปีทองของเธอเลยก็ว่าได้ก็คงไม่ผิดนะคะ
และอยากจากความมุ่งมั่นของเธอนี่แหละ
ล่าสุดสารฝันให้กับครอบครัวค่ะ
ด้วยการสร้างบ้านให้กับครอบครัวที่อำเภอซำสูง
จังหวัดขอนแก่นบ้านเกิดของซ้อแอน
โดยมีญาติพี่น้องมาร่วมพิธีลงเสาเอกเสาโทเอาเลิกเอาชัย

ท่ามกลางความยินดีของแฟนเป็นจำนวนมากเลยคุณผู้ชม

จะมีผู้เท่าผู้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่

เพื่อนบ้านเนาะรอบบ้านเราเนาะมาร่วมยินดี

มาซ้อยกันจังสิเด้อค่ะ